เรื่องนี้นะคะตำรวจกำลังติดตามตัวคนร้ายอยู่ค่ะ
จากกรณีที่ไปเจอศพของคุณยายอายุเจ็ดสิบแปดปี
เป็นเจ้าของสวนยางถูกฆ่านะคะแล้วก็พยานเนี่ยบอกว่า
ได้ยินเสียงเหมือนกับคนทะเลาะกันนะคะแล้วก็มีเสียงสุนัขเห่า
หลังจากนั้นก็เงียบไปก็คาดว่าน่าจะเป็นกรณีลูกหนี้เจ้าหนี้
หรือไม่นะคะที่มีปัญหากันนะคะตำรวจสภ.ย่านตาขาวที่จังหวัดตรังค่ะ
เข้าไปตรวจสอบกรณีถูกพบศพถูกฆาตกรรมในสวนยางพารา
ที่บ้านหนองเตยพบศพใต้ต้นยางชื่อว่านางละมุน
หรือว่ายายศรีอายุเจ็ดสิบแปดปีค่ะสภาพศพเนี่ยมีบาดแผลจากของ
มีคมเต็มใบหน้าหลายแห่งเลยค่ะเวอะหวะมีเลือดเต็มไปหมดนะคะ
แล้วก็พบอุปกรณ์สำหรับกรีดยางก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะ
ทราบว่าผู้ตายเนี่ยเป็นเจ้าของสวนยางพักอยู่คนเดียวในบ้าน
ห่างจากตรงนี้ประมาณหนึ่งกิโลแล้วเขาก็จะมีกิจวัตรประจำวัน
คือเขาจะเดินออกมากรีดยางเวลามาก็มาคนเดียวนะคะ
ผู้ตายไม่เคยมีปัญหากับใครนอกจากมีปากเสียงกับคนในบ้านค่ะ
ปกติกรีดยางก็ประมาณเที่ยงคืนนะครับแต่ว่าอ่า
ตอนนั้นเสียงที่ได้ยินประมาณ อ่าประมาณตีสอง ตีสองครึ่ง
ประมาณไม่ต่ำจากแปดร้อยเมตรมันไม่ชัดแล้วครับ
มันจะมีเสียงสุนัขเห่าหอนด้วยปะปนเลยไม่รู้ว่าจะเป็นเสียง
มีคนร้องให้ช่วยหรือแบบไหน ก็มีข้อมูลนะคะ
ว่าเมื่อวานนี้ตอนเย็นผู้ตายมีปากเสียงกับลูกน้องคนนึง
ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านกันแล้วลูกน้องคนนี้ก็เป็นหนี้
ของคุณยายด้วยเป็นเงินหลักพันผ่านไปหลายชั่วโมง
อย่างที่เมื่อสักครู่นี้เขาให้ข้อมูลนะคะประมาณตีสอง
มีคนได้ยินเสียงคล้ายกับคนทะเลาะกันแล้วมีเสียงสุนัขเห่า
ดังประมาณสองสามนาทีหลังจากนั้นก็เสียงมันก็เงียบไปนะคะ
ตำรวจสืบสวนตอนนี้ไปเชิญตัวลูกหนี้คนนี้ค่ะไปสอบสวนแล้ว
เตรียมส่งตัวไปตรวจร่างกายเพื่อหาหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
ส่วนปมฆาตกรรมก็ให้น้ำหนักที่ประเด็นความขัดแย้งส่วนตัว
หนี้สินแต่ประเด็นอื่นก็ยังไม่ตัดทิ้งค่ะ